แม่ค้าสาวสวยกันบ้างเธอมาขายหมึกย่างครับ
ว้าว โอ้โห

หมึกก็ต้องขาวสิคะคุณ ใช่ไหม
คุณดูหมึกหรือคุณดูอะไรก่อนเถอะ

เออปลาหมึกกับสีเหลืองแต่แม่ค้าน่ะผิวขาว
อยากจะไปช่วยยากเลยทีเดียวเชียว
ขายอยู่แถวไหนหมึกย่างน้องอ้อนฮะจำชื่อให้ดี
นะ หมึกย่างน้องอ้อนน้องอ้อน
จะไปออดอ้อนก็ไปกันได้ ตั้งอยู่ภายในซอยแอมเวย์อำเภอเมืองจังหวัดน่านฮะ เนี่ยฮะจังหวัด จังหวัดน่าน
น่านเนี่ยแหละบอกเลยไปดูเพราะอะไร
บรรยากาศก็ดีหน้านี้อากาศดีมากแล้วขอ
ดีของอร่อยก็อยู่ที่นี่แล้วเขาบอกอยู่แถวซอยอเวย์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
แล้วเจ้าของก็คือหญิงสาวผู้เซ็กซี่โอ้โหทรงพลังจริงน้องเอ้ย
โอ้โหแค่ปลายตามานิดเดียวเนี่ยก็เล่นเอาลูกค้าใจละลาย
เอาชื่อเล่นไปก่อน น้องอ้อน น้องอ้อน น้องอ้อนยี่สิบเอ็ดปี นั่นคืออายุอาณาของน้องเขา ชื่อน้องอ้อนน้องอ้อนจ้า ค่ะ
เธอขายมานานยัง แต่ที่บอกอายุนี่ไม่ใช่อะไรนะนั่นคือความตั้งใจของเด็กวัยรุ่น
ใช่ เนี่ยยังสาวอยู่แต่ดูความตั้งใจในการทำมาหากินของเธอ
ขายหมึกย่างแบบนี้น้ำจิ้มรสเด็ดฮะแถมแม่ค้าก็เก่งด้วยแซ่บด้วย
ตกลงน้องเขาขายมานานยังอยากรู้เนี่ย อุ้ย ขายนานแล้วขายรู้ขายรู้กันมากี่ปีเอาสองปี
ปีก็ถือว่าเป็นแม่ค้าที่มีประสบการณ์มีสูตรเด็ดขายอะไรอีกบ้าง
เขาบอกว่าขายหมึกย่างไม่พอโรตีก็มีด้วย อ๋อของหวานดูสิ
นี่โรตีเนี่ยเธอบอกว่าเธอขายตั้งแต่ตอนสิบขวบเพราะฉะนั้นเนี่ยมีฝีไม้ลายมือเพราะที่บ้านขายโรตีอยู่แล้วไง

หมึกย่างตามด้วยโรตี
โอ้โหคุณจะกินยังไงคะหมึกย่างคำนึงโรตีคำนึงอย่างนี้เหรอ

ขายกี่โมงรีบพูดมาเดี๋ยวนี้

จนถึงยี่สิบสามนาฬิกาห้าทุ่ม

ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม

นะ ชวนคนที่บ้านไปซื้อด้วยนะ อยากกินปลาหมึก